ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดชุมพรเนี่ยมันมีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นนะฮะ
ผู้ชายคนหนึ่งถูกคนตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้านเมื่อคืนนี้
ประมาณเที่ยงคืนเรียกชื่อเล่นชื่อเล่นเขาชื่อเอก
ค่ะเรียกพี่เอกพี่เอกพี่เอกพอออกไปเนี่ย
ภรรยาบอกถูกยิงเสียชีวิตเลยนะฮะ ภรรยาได้ยินเสียงปืนแล้วไม่กล้าออกมาเหมือนกันตอนนั้นนะฮะ
ได้แต่แอบดูอยู่แต่บอกแต่เห็นรู้ว่ามือปืนคือใคร
ค่ะเห็นหน้าจำเสียงได้ด้วย คนในพื้นที่แถวบ้านนี่แหละ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับทุกผู้ชมครับที่จังหวัดกระบี่นะครับ
ในท้องที่จังหวัดชุมพรนะฮะในท้องที่ของสพสวีนะครับ
เป็นบ้านพักในตำบลทุ่งระยะนะฮะ นี่ฮะจุดเกิดเหตุนะครับ
อยู่ติดถนนนะที่บ้านนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ย
ที่ตำรวจมาตรวจสอบพบว่านายสุเทพบุญช่วยชื่อเล่นชื่อเอกอายุห้าสิบสี่ปี
เขามีอาชีพทำสวนถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านตรงนี้นะฮะ
นี่ครับ ตรวจสอบตามร่างกายเนี่ยพบว่ากระสุนที่เข้าไปเนี่ย
เข้าที่ต้นขาซ้ายหนึ่งนัด แล้วก็มีเหนือราวนมซ้ายอีกหนึ่งนัด
กระสุนฝังในนะครับ คือจุดเกิดเหตุเนี่ย
พบหัวกระสุนชนิดลูกปลายตกอยู่ด้วยนะครับ แถวแถวประตูบ้านห่างจากศพสักประมาณสองเมตร
คาดว่านี่เป็นคนร้ายอาวุธที่คนร้ายใช้นะครับ
น่าจะใช้ปืนลูกซองชนิดลูกปลายนะครับ มีซองปืนสั้นพกอยู่ที่เอวของผู้ตายด้วย
แต่ไม่มีปืนนะฮะแล้วก็มีกระสุนขนาดจุดสองสอง
อยู่ในกระเป๋ากางเกงสามนัดนะครับตำรวจเนี่ยถามถึงปืนว่าเอาแล้วปืนไปไหนนะ
มีซองปืนกับกระสุนภรรยาของผู้ตายนะครับ
ชื่อนางสาวจิราพรอายุห้าสิบปี ก็พาเจ้าหน้าที่ไปดู
เป็นอาวุธปืนสั้นขนาดจุดสองสองสามีเนี่ยเก็บเอาไว้ในบ้าน
นี่ฮะคาดว่าตอนที่คนมาเรียกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ระวังตัว
ก็เลยออกมาแต่ซองปืนกับกระสุนหรือยังไรนะครับแต่ตำรวจบอกว่า
ก็เพื่อความรอบครอบรัดกลุ่มแล้วครับก็ขอตรวจคราบเขม่าวดินปืนที่มือของภรรยาของผู้ตายไปด้วย
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นางสาวจิลาพรภรรยาของผู้ตายบอกว่า
กับสามีเมื่อคืนนี้ ก็นอนอยู่ในบ้านนี่แหละอยู่อยู่เนี่ยสักประมาณเที่ยงคืนเนี่ย
มีคนมาเรียกที่หน้าบ้านก็ตะโกนเรียกชื่อเล่นของสามีอยู่สามครั้ง
เรียกพี่เอกพี่เอกพี่เอกนี่นะฮะเธอบอกเธอจำได้นะครับ
เสียงของผู้ชายที่มาตะโกนเรียกเป็นคนในพื้นที่นี่แหละอยู่ระแวกแถวนี้
สิ้นเสียงเรียกสามีก็ไปเปิดประตูบ้านแล้วก็ออกไปหาผู้ชายคนนี้
ตอนนั้นเธอบอกเธอก็เดินไปดูแต่ว่าไม่ได้ออกไปก็แอบมองไปทางช่องประตูนะฮะ
สักแป๊บเดียวฮะไม่ถึงนาทีมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดเธอบอกเธอช็อกเลยนะฮะ
คือตอนนั้นเห็นสามีถูกยิงครับแต่ไม่กล้าวิ่งออกไปนะครับ
กลัวจะถูกยิงไปด้วยอีกคนนึงก็ปิดประตูอยู่ในบ้าน
รอจนแน่ใจว่าคนร้ายเนี่ยหนีไปแล้วก็โทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะ
แล้วก็ยังนั่งรออยู่ในบ้านเกือบชั่วโมงนะฮะเพราะไม่กล้าออกไป
จนกระทั่งผู้ใหญ่บ้านมาตำรวจมานั่นแหละถึงออกมาดูศพสามีนะครับ
คนร้ายเนี่ยเธอบอกว่าเป็นคนประวัติไม่ค่อยดีนะส่วนมูลเหตุจูงใจเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับ
แต่เธอก็ให้การกับตำรวจไปหมดแล้ว
ตอนนี้เราเองก็รู้รู้ใช่ไหมว่าคนยิงสามี
คือใครใช่ไหมฮะรู้นะ เราเห็นตัวมันด้วยและจำเสียงได้ด้วยพี่ ครับ ตอนนั้นก่อนก่อนที่เขาจะเรียกแฟนเราเนี่ยตอนนั้น
นอนกันอยู่นอนแล้วใช่ไหมครับ

ส่วนปมเหตุอื่นเนี่ยต้องสอบสวนขยายผลกันต่อไปนะฮะ

เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับคนร้ายนะครับ
ส่วนเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจก็นำกำลังไปปิดล้อมค่ะ
ที่นายวัญชัยบุญกูลอายุห้าสิบเอ็ดปีผู้ต้องหา
อยู่ในบ้านพักตรงกันข้ามกับบ้านผู้ตายอะนะคะ
ก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมอะค่ะ แต่ไม่เป็นผล
ก็ประสานกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน
หลานชายของนายวัญชัยให้มาร่วมเกลี้ยกล่อมด้วย
ให้มาร่วมเจรจาด้วยสุดท้ายนะคะ
ชั่วโมงค่ะ นายวัญชัยมอบตัว
นี่นะคะ มอบตัวนะคะ ค่อยๆเนี่ยยอมให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัว มอบตัวนะฮะ

พอควบคุมตัวได้เนี่ยนะตำรวจก็นำตัวในวันชัย

นี่ค่ะคือปืนที่ใช้ก่อเหตุล่ะค่ะ
เจอกัญชาด้วยนะคะเจอยาบ้าเก้าเม็ดนะคะ

แล้วก็นำตัวไปชี้จุดแล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
วัญชัยเนี่ยยืนอยู่ที่หน้าบ้านตัวเองอยู่ฝั่งตรงข้ามกับผู้ตายอะค่ะ
ยี่สิบเมตรเองแล้วก็สูงกว่าบ้านของผู้ตาย
วัญชัยตะโกนเรียกผู้ตาย ตะโกนเรียกผู้ตายเขานอนอยู่ในบ้าน
พอผู้ตายเดินออกมาปุ๊บยิงเลยเนี่ยปืนแก๊ปยาวนี่แหละ ยิงเลย
ยิงเสร็จทำยังไงรู้ไหมคะกลับไปนอนต่อค่ะ
ยิงเสร็จกลับไปนอนต่อไม่หนีด้วย ยิงเสร็จกลับไปนอน ครับ
จนเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปล้อมบ้านไปเจรจาเกลี้ยกล่อมแล้วก็ออกมามอบตัวแบบเนี้ย ยิงไปไหน เสพเสพเสพยา
ก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครอบครองอาวุธปืน
เรื่องของการครอบครองยาเสพติดทั้งยาบ้าทั้งกัญชาค่ะ
ก็ส่งตัวดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ต้องขยายผลต่อนะฮะใช่ค่ะว่าไปยิงทำไมใช่ไหม
เรียกเขาเมื่อคืนแล้วยิงเขาทำไมเนี่ย เขาตายเลย เออ เขาออกมาปุ๊บยิงเลยอะ เออนะคะ